มาดูเรื่องของภาพถ่ายติดวิญญาณกันบ้างนะครับ
เพราะว่ามีเด็กหนุ่มวัยสิบห้าเนี่ย
ถ่ายภาพรถกู้ภัยคันหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าพอส่องไปส่องมาเอ๊ะเนี่ยนะฮะ

มันมีเหมือนร่างคนเขียวปรากฏร่างขึ้นมา
กำลังจับพวงมาลัยอยู่แบบนี้นะครับ

ก็รู้จักรถกู้ภัยคันนี้เป็นอย่างดี
ชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นประจำ

บางทีมีคนจริงคือคนขับจริงเป็นคนนะ
แต่เห็นเหมือนมีคนอื่นนั่งมาสองสามคนเลยด้วยซ้ำ
อ๋อคือมากกว่าหนึ่งคนที่อยู่ในรถ
มีคนจริงคนหนึ่งแต่ที่เหลืออาจจะเป็นวิญญาณ

นี่แหละครับที่คุณผู้ชมเห็นในวงกลมดูสิ
โอ้โหอย่าซูมเข้าไปเยอะนะเราก็สยองเหมือนกันนะฮะ
เอาจริงคุณสืบสกุลดิฉันมองไม่ออก
ถ้าเกิดดิฉันเห็นภาพนี้ฉันก็มองผ่านดิฉันยังแบบ
เหมือนหน้าคนเขียวไงแล้วก็จับพวงมาลัยอยู่ไง

นี่นะครับก็เป็นภาพที่นายพานุพงศ์พุ่มกล่ำอายุสิบห้าปีเนี่ย
เขาใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้เมื่อวันที่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
ระหว่างที่รถคันนี้จอดอยู่บริเวณสี่แยกยางห้า
ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ทีมข่าวของเราก็ไปพบกับนายพานุพงศ์คนนี้
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นผมก็กำลังเดินเล่นอยู่บริเวณรถกู้ภัย
ซึ่งรถกระบะกู้ภัยคันนี้คือรถอีซูซูสีขาว

คุณผู้ ชมเห็นอยู่แล้ว นี่บอใบไม้ทอทงแปดห้าสี่อ่างทองซึ่งรถกู้ภัยคันนี้เป็นรถของน้าชาย สักหน่อยค่ะสักหน่อย
เขาก็หยิบกล้องมาถ่ายรูปไปมาแถวบริเวณหน้ารถที่จอดอยู่
แล้วทีนี้เอารูปมาดูตอนเช้าพบว่ามันมีลักษณะเหมือนมีคนนั่งอยู่บนรถ
ร่างเขียวๆเห็นใบหน้าเหมือนขับรถอยู่เลยนะฮะเอาฟังเสียงเขาเล่าหน่อยฮะ ผมเห็นตรงนี้ครับหน้าเขียวๆไม่รู้เขามาข้อส่วนบุญหรือเปล่าแล้วนี่ก็เป็นรถรวมเก็บศพมาตลอดเลยครับ อ่าเนี่ยครับ
เขาก็เลยส่งต่อให้เพื่อนได้ดูทางสังคมออนไลน์นะฮะ
เพื่อบอกว่านี่เป็นรถกู้ภัย
ที่อาจจะมีวิญญาณของคนตายที่รถกู้ภัยคันนี้เคยไปรับมา
แล้วก็วิญญาณยังอยู่ในรถนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าของรถบอกว่ารถคันดังกล่าว
จริงแล้วมีชาวบ้านเห็นว่าเหมือนมีวิญญาณนั่งอยู่ในรถ

ส่วนตัวเขาเองก็เชื่อว่ามีวิญญาณจริงนะ
เนื่องจากรถคันนี้เนี่ยรับศพเก็บศพมาเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะครับ ก็ปกติก็เวลาไปไหนมาไหนอาจจะมีคนเห็น เห็นบางทีไปคนเดียวแต่เขาเห็นสองคนบ้างอะไรบ้างเงี้ยแต่โดยส่วนตัวไม่เคยเห็นครับ
เป็นคนอื่นที่เห็นแล้วมาเล่าให้ฟัง ก็มันแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับ แต่ส่วนตัวก็คือเชื่อ เหมือนคนนั่งหันหน้ามาหาอะไรประมาณนี้ครับ นี่แหละคุณพิทักษ์เขาบอกโอ้โห

ปฏิบัติภารกิจนะขับไปคนเดียว
แต่ชาวบ้านมาเล่าให้ฟังบอกคนนั่งอยู่ในรถ
ทำไมนั่งกันเยอะจัง สองสาม คนเลยนะฮะ
ที่เขาก็ยืนยันเขาไปคนเดียวนะครับ
อะก็ภาพนี้นะฮะตัวคุณพิทักษ์เอง
เจ้าของรถเองนะฮะเขาก็เชื่อว่า
นี่น่าจะเป็นวิญญาณที่มาให้เห็นจริง
เพื่อให้โชคให้ลาบและเป็นสิริมงคลแก่คนกู้ภัย
ไม่น่ากลัวอะไรนะฮะแต่คนที่เห็นภาพนี้
ต่างก็ไปจ้องอยู่ที่หน้ารถกู้ภัย